แล้วก็การทำความดีของคนในจังหวัดต่างกันบ้างนะครับ
โดยข้าราชการสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัด
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
จำนวนทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ
ต่างร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ก่อนที่จะร่วมร้องเพลงเกิดในแผ่นดินของพ่อ
ซึ่งเป็นบทเพลงที่ทางโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนั้น

ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบรมีอย่างพร้อมเพลียง
แล้วก็มีนายบัญเจิดภูสมศรีรองประหลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ได้เป็นประธานในพิธีนี้ครับ
จากนั้นทุกคนได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย
โดยมีหมายเลขเก้าไทยอยู่ด้านใน
และร่วมกันก้มกราบเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
นี่ถ้ามองภาพมุมสูงก็จะสวยงามแบบนี้

และมีเลขเก้าไทยอยู่ในแผนที่นั้นด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นายอำพลยศนพผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้
นำคณะครูและนักเรียนกว่า หนึ่งพัน คน
ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ก่อนร่วมกันแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
อักษรย่อของโรงเรียนแล้วก็รูปหัวใจ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงความอาลัย
และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องระหว่างทำพิธี
แสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ

ผู้มนวยการโรงเรียนฝางชนุปธรรม
พร้อมด้วยคณะครูนักศึกษาวิชาทหาร
และก็นักเรียนกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน
ได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจ
ล้อมรอบหมายเลขเก้าไทยนะครับ
ก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นบริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียน

ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
และที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

หัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยกว่า สองร้อย คน
ร่วมกันแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
ในกิจกรรมกู้ภัยของพระราชา
ซึ่งจัดขึ้นบริเวณมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน
จากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ